ทีนี้เรามาดูการเมืองกันบ้างเราก็ติดมาหลายวันว่าเอ
เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยสุดท้ายเนี่ย
จะไปกันได้ไหมเพราะว่าการชิงตำแหน่งประธานสภานั้นยังไม่ลงรอย
ว่าใครจะได้เป็นจะให้ใครไปนั่งตำแหน่งนั้นเพราะว่าเป็นตำแหน่งสำคัญ
แต่วันนี้พักร่วมทั้งแปดพักเขามีการประชุมกันตอนแถลงข่าวฮะ
มันมีภาพความชื่นมื้นสยบข่าวลือทั้งหมดทั้งเรื่องของข่าวลือ
การแย่งตำแหน่งกันรวมทั้งข่าวลือดิวลลับด้วย
ติดตามในเจาะสนามการเมืองครับ
ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ภาพสวีทหวานแหววระหว่างทีมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
กับหมอชนละนานศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทย
ในการประกาศรวมหัวจมท้ายแบบว่ามีเราก็ต้องมีนาย
เป็นการสลายความฝันของสองลุงและเหล่ากองเชียร์
ที่พยายามปั่นให้ทั้งสองพักมีความขัดแย้งกัน
จนไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
เพื่อหวังว่าลมจะเปลี่ยนทิศ
แต่สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมีพลังและความมุ่งมั่นเกิน
กว่าที่จะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางอย่างที่ใครบางคนต้องการได้
เราได้รับมอบจากพี่น้องประชาชนมา
เป็นอานัตที่พี่น้องประชาชนมอบหมายให้กับพรรคเพื่อไทยและก้าวไกล
ล้านเสียงเน้นตลอดนะครับในเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ย มีเจตจำนงของพี่น้องประชาชนอย่างนี้แล้วเนี่ย
พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับ
ที่จะทำความฝันความหวังของพี่น้องประชาชนให้บรรลุ

คือรัฐบาลจากฝ่ายเสรีประชาธิปไตย
ที่เขาต้องการที่จะปิดกั้น
นี่คือเป็นภารกิจที่เราสองฝ่ายเห็นตรงกันอยู่แล้ว
หากทุกอย่างราบรื่นจะถือเป็นปฐมบทของการเมืองยุคใหม่
ที่มีการจัดสรรปันส่วนรัฐมนตรีตามโคต้าและ
ความสามารถของแต่ละบุคคลมากกว่าการเมือง
ที่แบ่งปันผลประโยชน์ซึ่งกันและกันเหมือนอดีตที่ผ่านมา
แม้ข่าวดิวรับลังกวีผู้ที่ปูดข่าวอย่างชูวิทย์กระมวลวิสิต
จะนั่งยันนอนยันว่ามีมูลความจริง
ก็ถูกการแถลงในครั้งนี้กรบมิตรและปิดจ๊อปไปเรียบร้อย
ดิวล้วงดิวลับอะไรต่างๆเนี่ย พรรคเพื่อไทยยืนยันนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นดิว
หมดครับ นับจากนี้ต่อไปก็คงต้องรอว่ากกตจะประกาศรับรองสสได้ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่
เพื่อที่กระบวนการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ
ถึงตอนนั้นไม่ว่าคนของพักเก้าไกลหรือเพื่อไทย

ก็ล้วนแต่เป็นตัวแทนของฝั่งเสมรีนิยม
ที่มีหมุดหมายเดียวกันก็คือ
หวังส่งสองลุงกลับบ้านอย่างถาวร
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน